กับโครงการนี้ นาน
มากเลยนะเจ็ดปีแบบเผลอแป๊บเดียว
ก็คือวันนี้ออมเป็นผู้สร้างรอยยิ้ม
เป็นตัวแทนของ มูลนิธิ Operation Smile Thailand นะคะ
ก็มา ร่วมงานเติมรอยยิ้มไปด้วยกัน
ที่คือเล็งเห็นถึงโครงการเรา
เราก็คิดว่า จะรวบรวมเงินบริจาคแล้วก็มา
ช่วยมาช่วยโครงการเราผ่านช่องทางต่างๆทั้ง
ที่ที่เราจะบริจาคเข้ามาได้
ที่ก่อนหน้านี้ออก
ก็คือเจ็ดปีเนาะในหนึ่งปีมันก็จะมี

ถ้าปีไหนได้เงินน้อยอาจจะเหนื่อยคลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ไปมาเป็นสิบค่ายแล้วค่ะในใน

วันคัดกรองวันแรกวันต่อไปก็เป็นวันที่เตรียมตัวการผ่าตัด

หมอก็จะมาละ ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เคสบางวัน
แล้วแต่จำนวนของปีปีนั้นว่ามีใครที่สามารถที่แบบ

ในการผ่าตัดอะไรแบบนี้ค่ะ โครงการนี้ยังต้องการเงินอีกมากแค่ไหนครับพี่
คือจริงๆ ทุก mission เราเงินค่อนข้างจะปริ่มๆแล้วก็ขาดบ้าง
บางทีเราก็ใกล้จะโครงการแล้วบางทีนั่งประชุมกันแบบ

อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีหลาย

ชวนให้มาให้มาร่วมกันบริจาคข้าว
กี่คน หนึ่งพัน ตั้งเป้าหนึ่งพันคนเพราะจริงๆทุกๆปีเนี่ยมีมีเด็กที่เกิดใหม่แล้วก็เป็นประมาณสองพันราย แต่ว่าไม่
เติมรอยยิ้มไปด้วยกันก็เป็นโครงการที่ดีมากๆ
ขอบคุณทางทรูที่ที่เล็งเห็นถึงองค์กรเรานะคะ
แล้วก็ผ่านทางธนาคารเนี่ยอาจจะ ต้องรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ค่ะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ตัวเลขตัวเลข
Operation Smile ด้วยก็ได้นะคะ อ่านี่นี่เนี่ยเดินนึงนิดนึง

เก้าหกห้าห้าห้าห้า
ห้าห้าห้าห้าห้าสี่ตัวถูกต้องค่ะ
ง่ายๆในมือคุณ ง่ายๆในมือคุณนะ
ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณครับ โอเค

เฮ้ยดีใจอะถ่ายปีที่แล้ว

ก็ดีนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะประมาณหกตอน
ที่ออมดูอัปเดตแล้วน่าจะสองร้อยล้านวิวอะไรเงี้ย

จริงๆฐานแฟนคลับจีนเราเพิ่มขึ้นไหมคะออมพอแบบหลังจากเรื่องนี้ฉายไปอะไรเงี้ย ก็ก็อย่างปล่อยป๋ออะไร

ก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้มีผลงานที่นั่นเลยมาประมาณปีสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คล้ายกับว่าแฟนคลับเขาก็เซอร์ไพรส์กับกับสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่คิดว่าเราจะมาเล่นซีรีส์จีนเต็มตัวได้ขนาดนี้
จริงๆก็ยังไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าแบบ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆอะคือมันก็เหมือน ถ่ายโหดด้วย สี่สิบห้า วันตอนนั้นที่กลับ ถ่ายโหดด้วย
แล้วก็ป่วยเลยเป็นลมจำได้ไหมคะปีที่แล้ว

เปลี่ยนตัวเราอยู่เหมือนกัน คิดว่าเราต้องมีที่ต้องปรับต้องปรับเปลี่ยนตัวเราอยู่เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ จริงๆก็เยอะอะค่ะ
คือเป็นคนดูงานตัวเองแล้วก็
ก็ติได้ตลอดอะ ไม่

หรือว่าอย่างในเรื่องภาษาอะไรอย่างนี้
คือมันก็ถามว่าเราใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ยังอะ
ประมาณจริงๆแล้วประมาณแปดสิบอะไร
เพราะเราเช็คข้อผิดพลาดของเราทุก

มองปากตรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ
คนไทยก็ได้ดูพร้อมกันด้วย
คือจริงๆเราสามารถได้ดูดูได้เลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่มีซับไตเติลภาษาไทย ถ้า

พี่แอมดูแล กลายเป็นความลำบากของแฟนๆที่จะ ก็รอนิดนึง
นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้มาฉายแบบอืม
ทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

นะคะที่ที่จีนเหรอคะ?
บางทีเราโตมาอยู่จุดๆหนึ่งเราก็รู้สึกว่า เหมือนโตไปแล้ว
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะ

ก็อาจจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีวิธีในการดูแลแฟนคลับที่นั่นยังไงบ้าง
จริงออมชอบการทักทายกันพูดคุยกันไปเลยนะ
เวลาแบบไป การไปที่นู่นอะ
แฟนคลับที่เขาแบบคิดถึงเราจริง
เขามาหาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับออมอะไรเงี้ยค่ะที่เขาจะมาพูดคุยหรือว่าทักทายอะไรอย่างเงี้ยกัน พี่แอมว่า
เช็คยิ่งกว่าออนอีก เช็คทุกวันเขามีแอปไงแอปพลิเคชัน เอ็ม จี
Mango ที วี ใช่ไหมก็จะเข้าไปว่านี่กี่วิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาบอกเราว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วเออแล้วก็อ๋อโอเคมีทำทำงานแล้วไม่ได้แบบ
เดชน์ใช่ไหม คือเขาก็ภูมิใจไปกับเรา เขาก็ก็ภูมิใจนะ เพราะว่าตอนตอนที่ถ่ายอะ
เขาก็ไปเยี่ยมที่กองตอนนั้นเขาก็เห็นการทำงานแล้วพอเขาเห็นผลลัพธ์ออกมาว่าเฮ้ย ของชอบภาพสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็พอเห็น
เห็นเราเล่นอะไรเงี้ยก็ก็โอเคอยู่
คอยดูแบบว่ายอดวิวให้เป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งเลยนะคะตอนนี้
คอยดูเยอะคือเขาเป็นคนที่แบบ
ชอบเรื่องตัวเลขอะพี่แอมคือตัวเลขคือวัดผลสำหรับเขาไงอ่าก็จะดู
ตัวเลขแบบว่าไปเรื่อยๆ กดดัน
ก็นิดนึงนะ คือไม่ได้
กดดันใครกดดันเขา ล่าสุดก็ล่าสุดก็เลย birthday เขาให้ของขวัญพิเศษอะไร อ๋อวันเกิด
ค่ะวันเกิดเขา จริงๆก็เป็นเป็นวันที่ออมอะทำงานแล้ว

ไม่ได้แบบมีโมเมนต์อะไรหรอกก็คือ

คือเราคิดแล้วว่าถ้าเราไม่ใช่คนแรก

ไปเลยเพราะว่าด้วยไม่มีเวลาเลยอะ
มีเวลาแค่แบบเลิกกองเที่ยงคืน

ลานี้ เลยตั้งใจ ได้เป็นคนแรกจริงๆค่ะ แล้วได้เป็นคนแรก เขารู้สึกไงบ้างเขาบอก

หกโมงเช้าสี่ห้าทุ่มเหมือนกัน

ไม่ได้ไปแบบกินของกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไปย้อนหลัง

ของขวัญพิเศษให้อะไรเขาครับ

ย เขาชอบไหมคะพอเห็นแล้ว ชอบ

ตอนแรกบอกอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ลงมาดูของขวัญวันเกิดว่าอุ้ยต้องเป็นรถแน่เลย

คือเป็นดอกไม้แห้งใช่ไหมคะแล้วก็เก็บ
ไว้ใส่กรอบอย่างดีคือก็มัน

แบบนี้ตลอดไป โอยนิดนึงโอยนิดนึงเออเหมือนแบบ

อวยนี่หวังผลอะไรเปล่าคะ ก็ หวังให้

เพราะอะไรบ้าง ให้ ไม่ได้นะเลยให้ เป็นของแบบของสะสมอะไรอย่างงี้ดีดีกว่าใช่ไหมคะของที่แบบ เก็บได้ประดับเออ ใช่ มีคุณค่าทางจิตใจ แล้วมีแล้วมีขอแต่งบ้างหรือยังคะ
โอ้โหยังอันนี้เจาะจงเลยนะคะอันนี้คือพุ่งตรงเลย
ไม่มีค่ะยังไม่มีไม่มีอะไร งานปกอืมให้ของขวัญคนแรกไป
อยากเป็นคนสุดท้ายเลยไหมครับ ของชีวิต
โอ้โห นี่มันเพลงอะไรหรือเปล่า มันเพลงคุ้นๆนะเนี่ย เออ คือ คือเหมือนกับว่ายังไงอะ แต่จริงๆพี่ออมก็เคยบอกว่าเหมือนแบบพร้อมแล้ว รอพี่แอมอย่างเดียว
เราก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบโหวินาทีนี้นี่แหละพร้อมที่สุดคือ
ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น แล้วก็ แต่ถ้าเกิดเขาขอก็คือพร้อม เดี๋ยวดิเราให้เขาขอกันดิ เออ เขาก็บอกเขาก็บอกเขาพร้อมแต่เขารอเวลาที่เหมาะสม อาจจะรอเวลาที่ออมว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่า
มีพิรุธเพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบ ทำงานแบบ
คิดเลยอะคือจริงๆนะออมเป็นคนไม่ค่อยกล้าคิดอะไรแบบ เว่นเวอร์มาก
มันก็เกิดขึ้นได้มันก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคิดเยอะค่ะ จริงๆลุ้นไหมคะว่าวันใดวันหนึ่งพี่แอมจะแบบอยู่ๆว่า

ไม่ใช่อะไรขนาดนั้น

เราเรามีความสุขกับปัจจุบันดีกว่า อืมทุกคนก็ลุ้น
ด้วยตัวเราเองรู้ไหม ที่โดนถามบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะลุ้นเหรอ เราเราคิดว่าพี่แอมเขาจะมาเซอร์ไพรส์เราหรือว่า

เออพร้อมแล้วมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่เซอร์ไพรส์
อันนี้ไม่รู้ว่าต้องถามเขาแล้วแหละ เขาแอบมีทำ

ที่แบบมีคนมาเมนสาวปริศนาเรื่องนั้น สาวปริศนา

หน้าเห็นตา เพราะว่าแบบ คือในในในโทรศัพท์พี่แอมมันจะมี direct ข้อความ

แล้วก็ส่งรูปมาส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้เห็นว่าอ๋อคนนี้นะอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ เออ ด้วยข้อความที่หมายความ

คิดจะจัดการขั้นเด็ดขาดบ้างไหมคะ
จริงอมลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะถ้าพี่ๆไม่ถามก็ไม่ได้
ไม่ได้คิดจะจัดการอะไรขนาดนั้น
หรอกค่ะก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไร
คือเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะคุยถึงสิ่งที่เขาพูด
มันมีเรื่องจริงหรือมันมีสาระอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีใครมาถามออมเลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นึกออก
ในในทางประโยคหรือการพิมพ์
มันก็มันก็ดูไม่ได้แบบสมเหตุสมผลอยู่แล้วในนั้น กลัวเขาจะไม่หยุด
เขาจะไม่หยุดไหม เอ่อ ไม่ไม่ได้คิดประเด็นอะไรเลย อืม กระทบกับความสัมพันธ์ของเราไหมคะ อืม ก็ถือว่าเรื่อง ไม่มีค่ะ

มีผลกับชีวิตพลอย จริง ๆ ไม่มีเลยแต่ จะพูดว่าไงดีล่ะ
คือคือเมื่อมันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วเนาะบางทีคนใกล้ตัวอาจจะรู้หรือเปล่าว่าเออเขาเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้า
ถ้าเกิดว่าเออเพื่อนหรือว่าคนที่รักอยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยว่าให้แบบเป็นแนวแบบเตือนๆเขาก็จะดีกว่า
กลายมองว่าเขาอาจจะแบบผิดปกติหรือเปล่าทางแบบในการกล้าโพสต์อะไรอย่างนี้ออกมา

จะแบบต้องต้องรีบที่จะเพื่อจะไป มีโปรเจกต์อื่นอะไรเงี้ยก็เลย
ค่อนข้างที่จะถ่ายกันเยอะเยอะพอสมควร

แสดงที่แบบคือทุ่มเทมากทุ่มเทมาก
แบบจนเราคิดว่าเราแบบเฮ้ยเราไม่ทุ่มเทหรือเปล่าแล้วอะ

น่ารักดีเวลาที่เขาทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย

ขอบคุณค่ะ
เจอกันนะ